ไปดูกันต่อค่ะสำหรับโจรพ่อค้านะคะเป็นพ่อค้าเป็นพ่อครัวดีไม่ชอบ
อยากจะเป็นโจรปีนขึ้นไปข้ามเคาน์เตอร์ร้านทองไปกวาดทองมาสี่สิบวินาที
ได้ทองไปห้าสิบห้าบาทตำรวจยังคงเร่งไล่ล่าตัวผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยวินาทีที่เขาเข้ามาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นเหมือนเขาคว่างอะไรออกมาก่อน ใช่ครับ เขาคว่างก้อนหินใส่ตู้กระจกทองก่อน
เพื่อกระจกมันแตกระจายที่พื้นเนี่ยแล้วตัวเองเนี่ยกระโดดข้ามเคาน์เตอร์
แล้วก็ปีนมากวาดทองแบบนี้เลยค่ะหน้าด้านแบบนี้เลยอะ
พนักงานอยู่ในร้านสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ตกใจกลัวทั้งคู่คือทำอะไรไม่ถูกเนี่ยค่ะ
คนนี้คือคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็กลัวด้วยว่าไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธหรือว่าอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าก็ร่างใหญ่เหมือนกัน ใช่แล้วเสร็จแล้วคนร้ายก็เนี่ยค่ะ นี่เธอกลัวจนช็อกเลยนะ
เอาใส่กระเป๋าเอี๊ยมแล้วก็วิ่งข้ามออกมาวิ่งหนีออกมาหน้าห้างแล้วก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดรออยู่
แล้วก็ขี่หนีกันไปนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มหนึ่งนาทีค่ะ
ถ้าดูจากตามเวลาภาพกล้องวงจรปิดคนร้ายก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ
ก็เห็นรูปร่างหน้าตาพอสมควรนะคะใส่เอี๊ยมสีน้ำเงินเหมือนพ่อครัวค่ะ
เสื้อเป็นเสื้อคอปกลายขวางขาวดำกางเกงขาสั้นสีดำ
หมวกแก๊ปแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยรองเท้าผ้าใบสีดำด้วย
อย่างที่บอกคนร้ายใช้เวลาลงมือเนี่ยสี่สิบวินาทีนะคะ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีกวาดไปเนี่ยทองห้าสิบห้าบาท
จริงมีพลเมืองดีเขาผ่านมาแล้วพนักงานเนี่ยตะโกนบอกให้ช่วยจับตัวคนร้ายให้
แต่ว่าไล่ไม่ทันจริงจริงนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างทองออโรร่าในห้างสรรพสินค้า
เขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงอำเภอเมืองอุดรธานี
นางสิริพรบุตรพรมพนักงานร้านทองเล่าเหตุการณ์
คือตอนตำรวจไปถึงยังร้องไห้อยู่เลยค่ะ

ลงไปเอามือกุมหูแล้วก็ลงไปนั่งยองอะค่ะ

เพื่อนอีกคนที่ทำงานด้วยกันทำอะไรไม่ถูกเลยนะตัวสั่นแบบคือแทบจะหายใจไม่ทัน
แล้วอะค่ะต้องปลอบกันอยู่พักใหญ่ถึงจะกลับ

คนร้ายไม่พูดอะไรสักคำนะคะตอนก่อเหตุ
ใช้เวลาสี่สิบวินาทีได้ทองเสร็จก็หนีไปเลย
พลเมืองดีพยายามวิ่งตามก็ตามจับไม่ทันด้วย
ทองที่คนร้ายได้ไปเนี่ยนะคะเป็นสร้อยข้อมือหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
สร้อยข้อมือหนัก๑บาทยี่สิบเส้น
สร้อยคอหนักสามบาทอีกสิบเส้น
นับรวมทั้งหมดแล้วน้ำหนักทองที่ได้ไปคือห้าสิบห้าบาท
รวมเป็นมูลค่ากว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลยนะ

ถ้าโดนหัวมีตายอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรอปภของห้าง
ไม่ใช่ไม่เห็นนะเห็นแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปจัดการ
นี่ค่ะรอปภนายประดิษฐ์แก้วชินอายุสี่สิบเจ็ดปี
ตอนยืนอยู่ในห้างเขาได้ยินเสียงกระจกแตก
เขาหันไปเขาเห็นแล้วว่ามีคนร้ายชิงทองอยู่ในร้านทอง
แต่ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่า
เขาเห็นด้ามปืนสีดำโผล่ออกมาจากเอวค่ะ ครับ

พอคนร้ายวิ่งออกจากห้างไปเห็นพลเมืองดีวิ่งไล่ตาม
แต่ปรากฏว่าพอวิ่งออกมาถึงหน้าห้าง
บริเวณกระจกเคาน์เตอร์เป็นหลักฐานแล้ว
เบื้องต้นได้เบาะแสมาว่าคนร้ายหนีไปทางซอยคีตากวี
ตอนนี้เร่งไล่เช็ดกล้องวงจรปิด

แล้วก็ไปทางสี่แยกหนองสำโรง
ที่สามารถไปยังพื้นที่อื่นได้อีก

เลี้ยวซ้ายจะวกเข้าตัวเมืองได้อีกหลายเส้นทาง
แต่อย่างไรตำรวจจะทำหน้าที่เต็มที่
ในการตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
แล้วก็ต้องดูนะว่าเป็นพ่อครัวจริงหรือเปล่า
หรือว่าแค่ใส่เอี๊ยมมาปลอมตัวเป็นพ่อครัวนะครับ